ดังนั้นมาดูกิจกรรมต่างที่เกิดขึ้นในห่วงเวลานี้นะครับ
เมื่อวานนี้องค์คมนตรีเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
นวัคคหายุสมธรรม
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
วันนี้ที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาศรีมาบราม
ผลเอกภัยบูลคุ้มฉายาองค์คมนตรี
ได้เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธพระพุทธมนต์
นวักคหายุสมธรรม
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ
พระอุโบสถวัดราชประดิษฐสถิตมหาศรีมาบราม
โดยมีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและพุทธศาสนิกชน
ร่วมประกอบพิธีจำนวนมากนะครับ
สำหรับพิธีดังกล่าวจัดขึ้นโดยกรมการศาสนา
เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศล

และเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์
สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่พุทธศาสนิกชน
ได้นำหลักธรรมจากบทเจริญพระพุทธมนตร์
มาประพฤติปฏิบัติในวิถีชีวิต
ประชาชนมีความรักความสามัคคีและความปรองดองกันครับ
ขณะที่กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้น
ในมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับก็ได้
มีพิธีหล่อเทียนพรรษา เนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชา และเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งการหล่อเทียนพรรษาถือว่าเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณนะครับ เมื่อถึงวันเข้าพรรษาคนไทย
นิยมนำเทียนที่หล่อแล้วไปถวายตามวัดต่าง
เพื่อจุดให้แสงสว่างตลอดฤดูการเข้าพรรษา
โดยครั้งนี้ก็มีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม
ได้เป็นประธานในพิธีหล่อเทียนพรรษาทั้งสิบต้น
เพื่อนำไปถวายพระอารามหลวงสิบแห่ง
แก่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาบราม
วัดเบนจมะบพิษดุสิตวนาราม

วัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม
วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาศรีมาบราม วัดชนะสงคราม
วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดบุรณสิริมาตยาราม
และอีกวัดหนึ่งแห่งวัดที่สิบนะครับก็คือวัดปรินายกนั่นเองนะครับ
ส่วนบริเวณมณฑลพิธีมนตบพิธีนะครับ
ซึ่งมีพระบรมศาลีริกฐาตุที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้
ก็เปิดให้ประชาชนเข้าศักระและก็ชมนิทัศกาลพระบรมศาลีริกฐาตุ
แต่ละยุคได้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
นาฬิกาถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับทุกวันนะฮะ ครับ ค่ะ